เกิดพายุฤดูร้อนฝนตกลมแรง
และลมที่มันแรงไปพัดฝาโอ่งของบ้านคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ
หายไปพอตื่นเช้าขึ้นมานะคะ
คุณลุงตามหาฝาโอ่งนี้เดินไปเรื่อยค่ะ
มันลื่นคุณลุงเนี่ยลื่นนะคะหน้าทิ่มลงไปที่บริเวณด้านล่างของนาเนี่ย
มันเป็นน้ำตื้นคุณคะจมน้ำนะคะแม้ว่ามันจะตื้น
แต่ว่าหมดสติไงคะจมน้ำเสียชีวิตแล้วคนที่ไปเจอศพ
เมียของคุณลุงนะคะร้องไห้โหทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ก็ทำใจแต่มันไม่ใช่แบบนี้
เนี่ยคำพูดเนี้ยคือทำใจไม่ได้เลยตอนเนี้ยนี่คือนางงามคำพาพันธ์นะคะ
เมียของคุณลุงที่ออกไปตามหาฝาโอ่งเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสังเวศคำพาพันธ์ค่ะ
สภาพที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะและลักษณะศพก็คือนอนคว่ำหน้า
มน้ำในนาข้าวศีรษะมีบาดแผลถูกกระแทก
สอบถามทราบว่าเมื่อคืนก่อนค่ะลมพัดแรงในพื้นที่นะคะ
ก็คืออำเภออินบุรีสิงห์บุรี ลมพัดฝาโอ่งปลิวออกไปจากบ้านค่ะ ครับ
เช้ามาค่ะในสังเวชหาฝาองค์ไม่เจอก็เลยพูดกับคนในบ้านบอกว่า
ลิวไปไม่ไกลหรอกเดี๋ยวออกไปตามหาแล้วก็ออกเดินตามหา
กระทั่งมาเจอฝาโอ่งตกอยู่ในนาและคาดว่าช่วงนั้นจะเดินลงไปเก็บฝาโอ่ง
แล้วเกิดการลื่นล้มขึ้นมาค่ะหัวไปกระแทกพื้น
หน้าทิ่มลงไปในน้ำซึ่งอยู่ในนาสลบไปแต่ทีนี้ตอนที่ออกไปเนี่ย
ไปคนเดียวไม่มีใครรู้สลบอยู่แบบนั้นนะคะ
จนเกิดการจมน้ำเสียชีวิตนะคะช่วงนั้นนะคะ
เมียขี่รถส่งหลานไปโรงเรียนกลับมาถึงบ้าน
ตามหาไม่เจอค่ะก็เลยออกตามหาไปเดินไปตามทุ่งนา
ไปเจอเป็นศพแล้วก็ร้องไห้เสียใจเนี่ยนะคะ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ ครับ